ที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวานนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบรถหรูลัมโบกินี่สีเหลืองค่ะ
โดยตรวจสอบเพราะว่ามีการขับผ่านถนนเส้นทางสายพิมายจักราช
แล้วก็ไปจอดอยู่ที่หน้าอุทยานประวัติศาสตร์พิมายคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือเจ้าที่เขาไปตรวจสอบแล้วก็ขอดูเอกสารในการครอบครองรถ
ปรากฏว่าเจ้าของไม่สามารถนำเอกสารมาชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ได้

และคนที่ขับรถคันนี้ก็คือนักร้องดังวงบางแก้ว

แล้วก็ไม่สามารถชี้แจงถึงที่มาของรถได้
บอกแต่ว่าเป็นรถของเพื่อนไม่มีเอกสารให้ดู
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยึดเอาไว้ชั่วคราวนะคะ
ตำรวจภูทรพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ได้รับการประสานจาก เจ้าหน้าที่สรรพสามิตจังหวัดนครราชสีมา แน่นอนเลยเนาะ
ว่ารถสปอร์ตหรูคันนี้ค่ะ ลัมโบกินี
สีเหลืองหมายเลขทะเบียนป้ายแดงพอพานแปดแปดแปดแปดกรุงเทพมหานคร

คือรถคันนี้ ขับผ่าน ไปตามถนนสายพิมายจักราช น้ำมันน้ำมันไหลหมดไหม
แล้วก็เจ้าหน้าที่ขอเรียกตรวจสอบรถยนต์คันนี้
เจ้าหน้าที่ก็ไปตามหาวิ่งผ่านไปถนน
อย่างที่บอกก็คือเส้นสายพิมายจักราช
แต่ว่าไปจอดอยู่ที่หน้าอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย
ไปตรวจสอบคนขับรถก็คือนายพงพฤษสินสุวรรณ
หรือบาสอายุ สามสิบสอง ปี เป็นนักร้องค่ะ
วงบางแก้วก็เป็นนักร้องฝาแฝด ค่ะ
นายพงพัฒน์พงพฤษเนี่ยนะคะบอกว่า
ขับรถยนต์คันนี้มาแต่เป็นรถของเพื่อนยืมมาขับ
เจ้าหน้าที่ขอดูเอกสารก็ไม่มีเพราะว่ายืมรถเพื่อนมาไม่ได้เป็นรถของตัวเอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรพิมาย
พร้อมกับประสานเจ้าที่สรรพสามิตให้เข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติม
เบื้องต้นตอนนี้ก็อายัดรถเอาไว้ก่อนเพื่อตรวจสอบค่ะ